คุณผู้ชมครับกรณีที่มีนางแบบสาวคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องราวผ่านเฟซบุ๊กนะครับ
ว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งนำรูปไปแอบอ้างกับหญิงสาวคนอื่น
ว่าถ้าหากตกลงเป็นแฟนด้วยจะให้เงินใช้เดือนละสามหมื่นบาท
จะดูแลให้เหมือนกับผู้หญิงคนนี้คนที่แอบเอารูปเข้ามานะครับ

พอมีหญิงสาวหลงเชื่อยอมส่งรูปส่งคลิปอะไรไว้ให้
ล่าสุดครับตำรวจสนบุคโลจับกลุ่มตัวชายที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ปรากฏว่าเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกรมทหารแห่งหนึ่ง

ทำไมต้องใช้รูปเราเพราะว่าเราไม่รู้จักกันนะ

เรื่องงานหลักๆเลยค่ะเพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยเราต้องตามตามคดีตามแจ้งความอะค่ะก็ทำงานไม่ได้แล้วก็เสียภาพลักษณ์ในการทำงานมาก
งานถ่ายแบบของนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ที่เคยมีเข้ามาให้ทำอย่างล้นหลามกลับต้องหยุดชะงักทันที
หลังถูกชายหนุ่มหัวใสวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนำภาพถ่ายสุดเซ็กซี่ใน เฟซบุ๊ก ของเธอไปแอบอ้างหลอกให้หญิงสาวนับร้อยรายเชื่อว่าเธอและชายหนุ่มมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง
พร้อมกับเปเงิน สามหมื่น บาทเลี้ยงดูนางแบบสาวเป็นอย่างดีหวังว่าจะล่อลวงหญิงสาวรายอื่นให้ตกเป็นเหยื่อก่อนนัดพบปะจนสมยอมถ่ายคลิปร่วมหลับนอนในที่สุด
หลังหญิงสาวหลายรายตกเป็นเหยื่อจากกลลวงของชายหนุ่ม
ทุกคนพยายามติดต่อให้นางแบบสาวรู้ตัว
ว่าภาพถ่ายของเธอถูกนำไปแอบอ้างไม่เว้นแต่ละวัน
ทำให้เธอต้องออกโรงโพสต์เฟซบุ๊กประจานวีรกรรมเช้าของชายหนุ่ม
และเร่งพาหญิงสาวผู้เสียหายอายุระหว่าง สิบเจ็ด ปีถึง ยี่สิบห้า ปี
เข้าแจ้งความแล้วทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ก่อนรวมตัวกันเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกธวัชชัยศรีสุราง
ผู้กำกับการสนบุคโล
เพื่อเอาผิดและดำเนินคดีกับชายหนุ่มวีรกรรมลามกคนนี้ให้ถึงที่สุด
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แล้วก็ตอนนี้จับตัวได้แล้วเอ่อ
พรุ่งนี้เขาต้องไปขึ้นสารทหารแล้วก็
มีกระแสมาว่าทางที่บ้านเขาอาจจะประกันตัว

เป็นการอายัดตัวผู้ต้องหาไว้ค่ะเพราะว่า
เราคิดว่านะเขามีการกระทำอย่างนี้มาต่อเนื่อง

พันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยศรีสุราง

ไล่ติดตามจนสามารถจับตัวชายหนุ่มคนดังกล่าวได้ในที่สุด
ชื่อว่านายวิชากรชัยคชบาลหรือพลทหารวิชากรหลังสืบทราบว่าไปเป็นทหารเกณฑ์ของกรมทหารสังกัดหนึ่งก่อนถูกคุมตัวส่งให้ตำรวจสอบสวนอย่างเข้มงวด
เจ้าตัวสารภาพก่อนถูกคุมตัว

ว่าที่ทำไปเพราะความเสน่หา
ไม่มีเจตนาแอบแฝง คือเรื่อง
ว่าจะไปมีอะไรกันหรือว่าจะอะไรอย่างนี้มันก็ต้อง ผมจะไปบังคับเขาไม่ได้ ถ้าตอนแรกมันก็น่าจะสมยอมทั้งคู่ แล้วทำไมเราต้องถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยล่ะครับ ก็ อันนี้เหมือนผมก็อาจจะ ถ่ายไว้ดูเองหรือว่าอะไรยังไง
ก็คือขอเขาว่าเขาตกลงไหม ไม่ได้เป็นการข่มขืนหรืออะไร
อยากขอโทษทุกคนที่ผมเคยทำอะไรไม่ดีไว้ครับ
ก็ผมทำของผมคนเดียวครับขอยอมรับผิดคนเดียวไม่เกี่ยวกับคนอื่น
ผลพวงจากวีรกรรมเช้าทำให้พลทหารวิชากรถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีลักทรัพย์
ตามหมายเรียกในคดีที่เคยก่อเหตุไว้กับเหยื่อรายล่าสุด
และคดีหมิ่นประมาทจากการนำภาพถ่ายของนางแบบสาวไปแอบอ้าง

อยู่ระหว่างสอบปากคำและกระบวนการสืบสวนมูลเหตุ
ว่ามีความเชื่อมโยงกับขบวนการนำภาพผู้เสียหาย
ไปใช้ประโยชน์ทางการค้าในกลุ่มลับออนไลน์
ที่กำลังเป็นข่าวดังว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
เพื่อขยายผลและปฏิบัติการทลายกลุ่มแก๊งค้าผ้าเปลือย
สร้างความเสียหายและผลกระทบทางสังคม
ให้กับหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อหลายราย
ที่กำลังเพิ่มจำนวนอย่างทวีคูณไม่เว้นวัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน